มาติดตามอุบัติเหตุในรอบวันนะคะ มีช่างสีวัย สามสิบเก้า ปีขับรถยนต์แหกโค้ง
ทำให้ชนกับเสาไฟฟ้าเสียชีวิตคาซากรถค่ะ นอกจากนี้ก็มีเหตุการณ์ที่หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งจนล้ม
ปรากฏว่าถูกรถโดยสารประจำทางมาทับศีรษะจนเสียชีวิตค่ะ
ที่นะคะ ติดตามรายละเอียดจากอุบัติเหตุทั้งหมดนี้จากรายงานกันค่ะ เริ่มที่จังหวัดอ่างทองเกิดอุบัติเหตุรถเก๋
งแหกโค้งชนเสาไฟฟ้า บริเวณสะพานข้ามคลองโพถนนอ่างทองอยุธยา ในพื้นที่หมู่ สามตำบลโพสะอำเภอเมืองอ่างทอง มีผู้เสียชีวิตคือนายอิมมีพันธ์อายุ สามสิบเก้า ปี หรือบังฮอ อาชีพรับจ้างทาสี ซึ่งเป็นคนขับ นางสาวนูรินพลละเอียดอายุ สามสิบห้า ปี แฟนสาวของผู้เสียชีวิต ยืนอยู่ข้างรถร่ำไห้แทบขาดใจ
สอบสวนทราบว่าขณะที่ผู้เสียชีวิตขับรถเก๋งมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
เกิดควบคุมรถไม่ได้เนื่องจากขับมาด้วยความเร็วจึงเสียหลักแหกโค้งชนเสาไฟฟ้าดังกล่าว
ต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีตำรวจสภรัตนาธิเบศรับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งแล้วล้มลงถูกรถโดยสารประจำทางทับศีรษะเสียชีวิต
เหตุเกิดบริเวณปากซอยรัตนาธิเบศสามถนนรัตนาธิเบศตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรี
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพนายพักดีประสิทธิ์วนิช
อายุหกสิบปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
นอนคว่ำหน้าศีรษะยังสวมหมวกกันน็อกอยู่
ถูกล้อรถประจำทางทับจนกระโหลกแตก
สอบสวนนายไทยทองทรัพย์ใหญ่อายุหกสิบเอ็ดปีคนขับรถเก๋ง
ทราบว่าขณะขับรถมาเลนขวาเพื่อขึ้นสะพานกลับรถ
มีรถจักรยานยนต์ขับมาชนท้ายแล้วล้มลงบนถนน
ก่อนถูกรถโดยสารประจำทางทับซ้ำจนเสียชีวิต

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

สิบล้อบรรทุกน้ำมาเต็มคันเบรกแตก
คนขับพยายามเปลี่ยนเกียร์ชะลอความเร็ว
สุดท้ายก็เอาไม่อยู่วิ่งชนท้ายรถกระบะ

เหตุเกิดบริเวณสี่แยกไฟแดงท่าสะอ้านถนนสิริโสธร
ขาเข้าฉะเชิงเศร้าในพื้นที่หมู่หกตำบลท่าสะอ้าน
อำเภอบางประกงทำให้นางสาวธนัทพรวนานิตอายุ สี่สิบ ปี
หนึ่งในคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บ
สอบสวนนายวิทยาศรีนิ่มนวลอายุ ยี่สิบหก ปี

ขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นแยกไฟแดงรถเบรกแตก
จึงพยายามเปลี่ยนเกียร์เพื่อลดความเร็ว
สุดท้ายก็เอาไม่อยู่จึงพุ่งชนดังกล่าว

ตำรวจรับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วง
ที่จอดซ่อมอยู่ข้างทางถนนชายางกูล
ฝั่งขาออกจากตัวเมืองอำนาจเจริญ
ไปยังจังหวัดมุกดาหารมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เป็นหญิงสาววัย สิบหก ปีซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่องรอยการชนอย่างแรง
รถจักรยานยนต์พังยับเยินทั้งคัน
คาดว่าผู้เสียชีวิตคงขี่รถมาด้วยความเร็ว
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุคงไม่ทันระวังส่วนท้ายของรถพ่วงที่จอดอยู่
เนื่องจากเป็นช่วงกลางคืนบริเวณดังกล่าวค่อนข้างมืดสนิทไม่มีไฟส่องสว่างจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น